แต่ว่าเรื่องราวของการกินของเราเนี่ยก็ต้องว่ากันต่อเนื่อง

กินก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวก็มีหลายอย่างอีกเหมือนกัน
แต่ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวเครื่องในวัว
เขาว่ากันว่าร้านเนี่ยเป็นขวัญใจของนักศึกษาของประชาชนที่จังหวัดยาลาเลยค่ะ
หน้าตาเด็ดแค่ไหนนะคะเราไปดูกันนี่เลย
เสิร์ฟมาให้คุณผู้ชมถึงที่เลยนะคะหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเครื่องในวัว
ร้านนี้ค่ะอยู่ที่ถนนวิทูลอุทิศหนึ่งย่านตลาดเก่า
ในเขตเทศบาลนครยะลาอำเภอเมืองยะลา
เจ้าของร้านนี้ก็คือนางสาวมณฑาสมันนุ้นสมันนุ้ยค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าจริงแล้วเป็นคนพัทธลุง
แต่ว่าติดตามสามีมาทำงานที่ยาลาส่วนตัวเธอเนี่ยมีใจรักในการทำอาหารค่ะ
ก็เลยเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาเลยแล้วก็สร้างเอกลักษณ์ของร้าน
สร้างเอกลักษณ์ของสูตรให้เป็นที่จดจำ
แล้วก็ศึกษาจุดเด่นของยะลาว่าเอ๊ะคนยะลาเนี่ยเขาชอบแบบไหน
ศึกษาไปศึกษามาทราบสูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือว่า
จะต้องเพิ่มความเข้มข้นของน้ำซุปน่ะให้แซ่บยิ่งขึ้นให้เข้มข้นยิ่งขึ้น
ก็เลยทำน้ำพริกเผาสูตรของตัวเองขึ้นมา
ไม่ใช่แค่น้ำพริกเผาสูตรของตัวเองนะก็ยังมีการเพิ่มเมนูให้หลากหลายด้วย
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเครื่องในวัว
ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟเนื้อตุ๋นไก่ตุ๋นมะระ
โอ้โห เยอะเลยคือใครไม่กินเนื้อก็มีไก่ให้กินอะ

บอกกันปากต่อปากทำให้มีคนหลั่งไหลมาเรื่อย
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็มากมายนะหลากหลายวัยเลยล่ะ

คนทำงานคนที่เป็นข้าราชการเขาก็มาทานกันด้วยนะคะ
ส่วนราคาขายก็ไม่ได้แพงเลยคุณผู้ชม
ราคาสมน้ำสมเนื้ออย่างก๋วยเตี๋ยวเครื่องในวัว

บาทเองเหรอแต่ว่าให้เครื่องจัดเต็มเลยนะ

เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมสำหรับร้านนี้
วันหนึ่งเขาบอกว่าขายได้กว่าสี่ร้อยถ้วย
มีรายได้เฉลี่ย๑๒๐๐๐ถึง๑๕๐๐บาท
อันนี้เปิดอกเปิดใจให้ฟังเลยนะว่าร้านนี้ขายดิบขายดีอย่างไร
ใครอยากจะไปลิ้มลองนะคะไปได้ร้านอยู่ที่บ้านนิบงบารู
เขตเทศบาลนครยาลาเปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงสามทุ่ม

ถ้าไม่สะดวกมาที่ร้านโทรสั่งจ้า
ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ หก เจ็ด สอง เจ็ด นี่ขึ้นเบอร์ให้คุณผู้ชม

นี่เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อพื้นถิ่นที่เรามานำเสนอ
แต่บอกเลยยังไม่หมดเพราะว่าเราแอบไปจิ๊กมาจากรายการหนึ่ง

รายการนี้เขามีแต่ของอร่อย